นักร้องแต่งกายเป็นพระสงฆ์
ทำไมพระขึ้นไปกระโดดโรดเต้นแบบนั้น

แต่เขาแต่งกายทุกอย่างเป็นพระสงฆ์เลย

และพฤติกรรมที่แสดงบนเวทีเนี่ย
คนที่เห็นเขาก็ดูแล้วไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่

อะไรฮะเตรียมฉันน้ำปานะเหรอฮะ

คือคนในโลกโซเชียลเขาก็วิจารณ์ยับเลยนะฮะ

ก็ไม่ควรจะแต่งกายแบบนี้

เป็นการแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์
ท่านฮะเนี่ยจีวรจะเปิดอยู่แล้วฮะ ทีนี้เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ ข้อความอะไรดลใจให้หนุ่มนักร้องใส่แบบนี้
ดิแล้วดูดูท่าเต้น
และถ้าคนที่ไม่รู้ความจริงคือแค่ดูหรือว่าแชร์คลิปกันไปแบบนี้

ก็จะวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของพระอีกย้ำกันไว้ว่าไม่ใช่พระจริงนะฮะ
ค่ะผู้สื่อข่าวก็เลยตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยคือเป็นวงแสดงดนตรีสดในงานบวชแห่งหนึ่งนะคะ
ในช่วงเทศกาลสงกรานที่ผ่านมานี่แหละ พื้นที่บ้านมะกอกหวานตำบลเทพนครอำเภอเมืองกำแพงเพชร
นักร้องคนนี้ช่วงที่ร้องแล้วก็แต่งชุดแบบนี้ชุดเป็นพระสงฆ์เนี่ยนะคะ

เป็นสบงอังสะแล้วก็อุ้มบาทเล็กด้วยเนี่ยนะคะ
เป็นช่วงของการร้องเพลงหลวงพี่แจ๊สสี่จี

เขาบอกมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับวัดแล้วก็พระก็เลยตัดสินใจแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์
แต่ร้องเต้นอย่างเต็มที่เหมือนเดิม ซึ่งชาวโซเชียลส่วนใหญ่เห็นคลิปนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
และเรื่องของการละเทศะของนักร้องนะคะที่เน้นความสนุกสนานแต่ไม่ได้รู้ถึงประเพณีอันดีงาม
ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าในชาญโตเมฆเป็นเจ้าของวงดนตรีนะเป็นหัวหน้าวง
ออกมาชี้แจงบอกว่าการแสดงดังกล่าวไม่ได้มีเจตนาแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์
แต่เป็นการแสดงที่ทำไปเพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับผู้ร่วมงานเท่านั้น
เจ้าของวงดนตรีบอกว่าส่วนตัวคิดว่าเป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงอีกทั้ง ไม่ได้แต่งกายแบบนี้อยู่ในวัด
งานเนี่ยไม่ได้อยู่ในวัด และตัวเองก็ไม่ทราบว่าผิดกฎหมาย ต่อไปนี้จะไม่มีการแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์แบบนี้อีก
ยอมรับว่าทำไปเหมือนเดิมค่ะประโยคเดิมรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
มีสองประโยคที่เป็นประโยคติดปากกันนะหนึ่งรู้เท่าไม่ถึงการกับสองด้วยความคึกขนอง